ชมโครงการที่ภูมิใจนำเสนอมาก
นุ่งสิ้นไม่นุ่งสั้น
เพราะว่ามหาวิทยาลัยราชพัฒนครศรีธรรมราชนะครับ

ให้นักศึกษาแต่งตัวมาแบบใส่สิ้นมา
เพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไทย
แล้วก็ได้ผูกพันกับวิถีชีวิตแบบไทย

นี่เป็นกลุ่มนักศึกษาภาควิชาภาษาอังกฤษธุรกิจนะฮะ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชพัฒนครศรีธรรมราช
ทั้งปีหนึ่งและปี สาม กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
นักศึกษาหญิงก็แต่งกายชุดไทยแบบครึ่งท่อน
โดยสวมเสื้อขาวของนักศึกษาปกตินี่แหละท่อนบนแล้วนักศึกษานี่แหละครับ

เป็นสิ้นผ้าสิ้นนะฮะ
ซึ่งแทนการนุ่งกระโปรงนักศึกษาก็เป็นโครงการ
ที่ย้ำชื่อกันว่านุ่งสิ้นไม่นุ่งสั้นสัปดาห์ละหนึ่งวันนะครับของภาควิชานี้
ก็ใครที่พบเห็นโอ้โหสาวสวยแบบนี้
ก็ประทับใจดูแล้วเป็นไงคุณ
รู้สึกว่าสวยเก๋เขารักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดีนะฮะ

ถ้าเป็นนักศึกษาชายก็ใส่อะไร
สโรงหรือเปล่าคะ อืมไม่

คุณผู้ชมไลน์มาบอกก็ได้นะใครทราบ

โดยรู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น

จะลุกจะเดินจะเหินจะนั่งก็ไม่โป๊
เอาฟังเสียงนักศึกษากันหน่อยนะครับ
โดยอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ
แล้วก็คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เนี่ยนะฮะ
คืออาจารย์วิเชียนพันอ้น
บอกว่าต้องการให้นักศึกษาเกิดความรักในความเป็นไทย
รู้จักรักษาวัฒนธรรมที่ดีงามของไทย
โดยเฉพาะภาคใต้ด้วยการแต่งกายนุ่งสโรงหรือว่าผ้าสิ้น
จึงได้มีการเริ่มโครงการดังกล่าวนะครับ
ซึ่งมหาวิทยาลัยเองนะครับขณะนี้
ยังได้มีการก่อสร้างอาคารสถานที่
โดยมีสถาปัตยกรรมทรงไทย

ก็เลยกลายเป็นความกลมกลืนกันอย่างสวยงามและก็ลงตัวนะครับ
แล้วก็อยากให้โครงการนี้ขยายไปทั่วทั้งมหาวิทยาลัยคือในคณะอื่นด้วยนะ
ขณะนี้ก็กำลังมีการบรณรงค์เพื่อขยายโครงการอยู่นะครับ
ก็บางโรงเรียนในอย่างภาคเหนือเองอย่างเชียงใหม่เองนะ
ผมก็เห็นนะเขาก็ให้นักเรียนเนี่ยแต่งด้วยหม้อห้อม เป็นผ้าพื้นเมืองเด็กๆก็โอ้โหแต่แต่งแล้วดูดีอะเขารู้ ค่ะเป็นผ้าพื้นเมือง
จักรักษาวัฒนธรรมแล้วก็ผ้าไทยในพื้นถิ่นของเขานะครับ ใช่ส่วนใหญ่วันศุกร์หลายๆโรงเรียน
หรือว่าสถานที่เอกชนราชการนะคะก็ใส่กัน

ใช่คุณครูเป็นราชการแต่งไทย
เด็กนักเรียนก็แต่งไทยไปพร้อมกันดีนะฮะ เป็นอีก